จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะตามพี่ถั่วแระเชิญยิ้มไปเลย
ไปทำบุญค่ะที่สำคัญแหม
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ของแถมมาเนาะ ค่ะ อ๋อ
ได้ตัวเลขติดไม้ติดมือมาด้วย
บอกว่าวันนี้คุณผู้ชมตั้งใจดูนะคะ

และทุกข่าวก็จะมีตัวเลขติดไม้ติดมือ เรื่อง
ดีทั้งนั้นไม่ควรจะพลาดจริงวันนี้คุณผู้ชม

เรื่องพี่ถั่วและดีกว่าเมื่อวานนี้พี่ถั่วแระเชิญยิ้มค่ะ
ได้เดินทางไปร่วมพิธีสวดพานยักษ์
เป่ายันเกราะเพชรที่วัดทุ่งแฝกจังหวัด สุพรรณบุรีอ๋อ
โดยพี่ถั่วแระค่ะบอกว่าการมาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ย
เกิดจากการเชิญชวนของเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
ซึ่งเจ้าตัวเชื่อว่าพระคุณเจ้าเนี่ย
เอ๊ะต้องเห็นอะไรในตัวของพี่ถั่วแระ

รู้ปั๊บได้เชิญมาปุ๊บคุณผู้ชมดูตามภาพเลย

อะชาวบ้านพูดง่ายๆคือเขาเรียกว่าของมันขึ้น
ของขึ้นนี่ไงนี่ไงสวดพานยักษ์อะเออ

เพื่อขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีคุณสัยต่างออกไปจากตัว
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ตามภาพอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณจริง
คือเอาจริงส่วนตัวเคยได้ไปพิธีแบบนี้นะ
แล้วก็มีคนที่มีอาการแบบนี้จริง
คือตอนที่พี่ไปเข้าพิธีแบบนี้อันนี้ความเชื่อนะคะ

บรรยากาศรอบข้างมันเป็นไงขนลุกมาก ขนลุกมาก
ขนลุกมากโดยเฉพาะตอนที่จะต้องจุดทูบจุดเทียนนี่แหละ

จุดทูบจุดเทียนจุดประทัดก็มา

เพื่อเอาเลิกเอาชัยด้วยละกัน

และที่สำคัญไปซูมดูสองตัวเลขนิดนึงละกัน

สี่หนึ่ง เฮ้ยขนลุกแล้วนะ พิมพ์แล้ว
ไปไกลแล้วไป ไกล แล้ว ไป ต่อไปต่อค่ะ แล้ว ค่ะ
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เลิกงามยามดีจริง

ก็ได้จัดนะคะเดินทางไปร่วมงานไหว้ครูทรัพย์เรืองเดช
ซึ่งจัดขึ้นโดยอาจารย์วินไทยโหนมาเฟีย

นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคนบันเทิงสายมู
เดินทางไปร่วมงานอีกมากมาย
แก่น ยุ้ยปัทมวันมาพร้อมกับสามีเขาคุณโด่งสิทธิพร แล้วก็คุณจอ
ทีสเกิร์ตก็มาด้วย พี่วรรณสาทองวิเศษค่ะพี่สามากับแฟนหนุ่มนะคุณอาร์ตรณชัย
และที่สำคัญนี่คุณผู้ชมหาสังเกตไหม

คุณผู้ชมดิฉันไม่สามารถพูดได้หมดจริง
เพราะว่าดาราวันนั้นไปเยอะมาก
จริงซึ่งในงานครั้งนี้ค่ะ
พี่แคนดี้เนี่ยก็ยังได้แต่งกายชุดนางรำ

แล้วก็ในระหว่างการทำรำถวายอยู่นั้น
คุณผู้ชมนิดนึงลองสังเกตดี
สีหน้าสีตาที่ไม้ที่มือ

เกร็งเหมือนอะไรสักอย่างเลย

แล้วพอรำถวายจบเพลงอาจารย์วินไทยค่ะ

ก็เดินมาสวดมนต์นิดนึงก็ละกัน

ให้นักร้องสาวเนี่ยกลับมามีสติ
เช่นเคยค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุค
ผู้ชมค่ะอันนี้ถือกับนั่งพับลงไปเลยนะ กับพี่อาร์ตถึงต้องไปประคองเลยอะคือเหมือนว่าเรียกสติกลับมาแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ที่เกิด
การไล่ลำขึ้น เชื่อว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดนบันดาลอะไรประมาณนั้นน่ะ จ้ะ ๆ อืมดลบันดาล
คุณผู้ชมอันนี้แล้วแต่ความเชื่อจริงนะคะ

เราไม่พลาดอยู่แล้วค่ะเออนิดนึงละกัน

เป็นไปไม่ได้ ต้องมีบ้างแหละ สามหนึ่งหนึ่งไหม

ไงแล้วก็เลขสองไง

มากข้างล่างอะสามหนึ่งเก้า

บางคนอาจจะเป็นดูข้างล่าง

เออก็ได้อยู่นะ เออแต่มีหนึ่งอะอืม

ไม่พลาดจริงกับการจุดทูบตัวเลขการ
ในครั้งนี้ ตั้งแต่ข่าวแรกเลย นะ เป็นข่าว บุญ นะ เราก็เอามาให้ดูแบบว่า ค่ะ ใช ข่าว่แรก เก็บแต้มบุญเก็บตัวเลขกันไว้ เออ ใช่ อะข่าวต่อไปคุณผู้ชมนะคะ นี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง
จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ